กันไปใหญ่แล้วเอาดีๆ ขนมต้มใบพร้าวครับ หรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่าลูกโยนเป็นส่วน หนึ่งของกิจกรรมภายในงานชุมชนเครือข่ายลาน ธรรมลานวิถีไทยเป็น เออนั่นแหละครับเป็นชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอ๋อ อ๋อข้าวต้มลูกโยน ค่ะนะครับที่ตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับนับว่าเป็นการร่วมพลังกันอย่างเข้มแข็งนะแล้วก็แท็กทีมกันมาอย่างหลากหลายเลยครับตั้งแต่
ภาคส่วนของราชการผู้นำศาสนาชุมชนท้องถิ่น
และบุคคลสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือสว

ไม่เกี่ยวสวก็จะไปหาเสียงทำไมเรา
สวเขาเป็นสมาชิกวุฒิสภา
แต่ที่สวที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือผู้สูงวัยหัวใจเกินร้อยครับ

เป็นผู้เท่าผู้แก่ในชุมชนนี่แหละครับมาสอนเด็กห่อขนม
โดยการสารใบมะพร้าวหรือว่ายอดใบมะพร้าวนะครับ
ให้มาเป็นทรงคล้ายกับลูกเตาแบบนี้หรือว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม
แล้วก็คอยใส่ข้าวเหนียวเข้าไปแล้วก็เอาไปต้มนั่นแหละฮะ
การทำขนมเนี่ยนะครับขนมต้มใบพร้าวเนี่ย
เป็นการอนุรักษ์แล้วก็เป็นการหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่อีกทางหนึ่งด้วย
แล้วก็เป็นทำข้าวเหนียวแดงอีกด้วย
เรียกว่าเป็นการรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเต็มที่
เพื่อให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเขาได้รู้จักกันว่า
ขนมที่เขาทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยเขาทำกันยังไง ยากนะคะคุณต้องมีการสานใบมะพร้าวด้วยอะ ครับเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าควรค่าแก่การทำเป็นแบบอย่าง เรียกได้ว่าเป็นการใช้
ทาในชุมชนมาสร้างความพอเพียงให้เกิดขึ้น
แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติของจริงเลยทีเดียวนะครับ
นี่คือชุมชนเครือข่ายลานธรรมลานวิถีไทย
ชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ที่ตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตู ล ตู น
เป็นการสืบสารนะคะวิธีการทำขนมไทยแบบโบราณที่ปัจจุบันนี้
หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วว่ามันยังมีวิธีการทำที่มันละเอียด
ซับซ้อนมีความประนีตมากแล้วก็เป็นการสืบสารให้คนรุ่นหลัง
วชนคนรุ่นหลังรู้จักขนมโบราณแบบนี้แล้วก็ทำเป็นด้วย
เพราะว่าจริงคนที่ทำเป็นก็เป็นผู้เท่าผู้แก่กันหมดแล้ว
เคยทานเหรอเคยทานที่เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเออใช่ค่ะ
ชอบมาก ข้าวต้มลูกโยนใช่ไหมเขาเรียกข้าวต้มลูกโยน
วิธีการทำมันก็ยากแล้วก็เราต้องห่อด้วยต้องเอาใบลานมาพัน

พร้าวสิมาพันใช่ไหมเออมันก็จะยากหน่อยนะคะ
แต่ก็ดีเหมือนกันนะให้เราได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่ง
ของวิถีชีวิตวิถีชุมชนในสมัยโบราณด้วยนะคะ